ลงพื้นที่กันเลยครับผู้สื่อข่าวของเราอีกคนนึง
ไปดูความคืบหน้าในคดีบนเกาะสมุยว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
กับคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากเกาะสมุยจังหวัดสุมราชธานีครับ
พยาบาลสมุยอินเตอร์นะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สองคนร้ายขับรถมา
พุ่งชนสองนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลจนได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะถอยหลังมา
พุ่งชนแล้วก็ใช้มีดนั้นมาแทงซ้ำโดยมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บด้วย
นะครับซึ่งกล้องวงจรปิดบริเวณด้านหลังผมนี้
นะฮะตัวสีขาวที่อยู่บริเวณด้านหน้าโรงแรม
สรีลายาและบริเวณด้านหน้าของผมอีกหนึ่งตัวนั้น
สามารถจับภาพพฤติการของคนร้ายทั้งหมดไว้ได้นั่นเองครับ
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพลตำรวจโทสรษักเย็นเปม
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดและพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
แต่ไม่ได้ลงจากรถแต่อย่างใดนะครับก่อนที่จะขับรถออกไป
ขณะที่จุดบริเวณที่พบผู้เสียชีวิตที่ก่อนหน้านี้มีเลือดเจิ่งนองเต็มพื้นถนนวันนี้ไม่พบว่ามีคราบเลือดหลงเหลือแต่อย่างใดแล้วนะครับโดยพนักงานทำความสะอาดของโรงแรม
ได้มาทำความสะอาดพื้นที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพนักงานทำความขออภัยครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงแรม
พบเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ
แต่บุคคลนั้นไม่ขอเปิดเผยใบหน้าบอกนะครับว่า
คนร้ายขับรถยนต์เขาพุ่งชนผู้บาดเจ็บ
และถอยรถพุ่งเข้ามาชนซ้ำ
ก่อนที่ลงจากรถมาแทงผู้ตายที่เป็นผู้ชาย
ล้มฟุบที่ฟุตบาทด้านหน้าโรงแรม

ซึ่งเขาเล่านะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นตั้งแต่มาอาศัยอยู่ที่สมุย
และยังบอกอีกนะครับว่าคนร้ายมีความโหดเยี่ยม
กล้าลงมือทำได้แม้กระทั่งกลางวันแสก

ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับวินรถแท็กซี่
คอยรับส่งผู้โดยสารบริเวณด้านหน้าโรงแรมสรีรายา
ก็บอกว่าคนร้ายน่าจะมีความโกรธแค้นกันมาก่อน
จนสามารถลงมือก่อเหตุได้อย่างเลือดเย็น

เกาะสมุยไม่เคยมีมาเฟียหรือมี
หรือผู้มีอิทธิพลชาวอิสราเอล
ตามที่สื่อนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แต่อย่างใด

ตำรวจภูทรบ่อผุดทั้งในและนอกเครื่องแบบจำนวนหลายนาย

ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลสมุยอินเตอร์และโรงแรมสลีลายา
ก่อนเข้าไปที่ทั้งสองสถานที่
เพื่อสอบปากคำและค้นหาพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม

โดยทั้งวันนี้ครับทั้งโรงพยาบาลสมุยอินเตอร์เอง

วันนี้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาคอยดูแลอย่างเข้มงวดครับ

ที่สนามบินสมุยเพื่อมาส่งมอบตัวกันที่สพบผุด
เพื่อที่จะสอบปากคำและก็ดำเนินคดีเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเกาะสมุยครับ

ต้องดูว่าตำรวจนั้นจะสามารถตามจับกลุ่มคนร้ายได้หรือไม่
เพราะว่าหลายคนก็หวั่นนะไม่รู้ว่าจะกลับไปก่อเหตุอีกหรือเปล่า